กบกันดีกว่าคุณเคยได้ยินกบปิ้งโอไหม

มันคืออาหารพื้นถิ่นชุมชนไทยทรงดำ
ที่บ้านวังน้ำจังหวัดกำแพงเพชร

ทำกินกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วคุณ
นิยมทำกันในช่วงฤดูเกี่ยวข้าว

ข้าวใหม่กบมันก็ได้ มันคือ จริงๆ
กบนี่นะ เพราะว่ากบมันก็กินข้าวกินอยู่ในนาไงคุณคะ จริง

เล่าให้ฟังบอกว่ากบปิ้งโอเนี่ยเป็นอาหาร ชนิด หนึ่งของ ชาวไทย ทรงดำที่อุดมสมบูรณ์กบที่อุดม สมบูรณ์นะครับ

ช่วงนี้เป็นช่วงข้าวใหม่ปลามัน
มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์
จะเอาปลามั่งกบมั่งมาทำเป็นไส้อย่างนี้นะ
ทำกินกันแบบนี้เป็นประจำทุกปี
และต่อมาก็เลยมีการพัฒนาว่าเป็นเนี่ย
คืออาหารที่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยทรงดำ ครับ
เรียกประเพณีปาดตง

กบปิ้งโอเนี่ยไม่ยากแต่ไม่ง่ายนะคะ
ใครอยากทำตามลองดูนะคุณผู้ชม
เริ่มจากนำเนื้อกบมาสับให้ละเอียดก่อน
จากนั้นค่ะตำเครื่องพริกแกง
พอได้พริกแกงแล้วเอาไปผัดในกระทะร้อน
พร้อมกับปรุงรสและก็ใส่เนื้อกบสับลงไป
ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันกับพริกแกงเลย

ใส่ใบมะกรูดกะเพราและก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที

คล้ายแบบกบผัดพริกแกง
เอาจริงนะไอ้แค่ไส้เมื่อสักครู่ที่ทำเสร็จแล้ว
ยัดใส่ในไหนอะ ในท้องกบไง เออเอาไส้ที่เราผัดเมื่อกี้นะไปยัดใส่ในท้องกบและใช้ตอกเนี่ยมัดที่ปากเอาไว้ให้แน่น ปากกบเห็นไหมเรายัดไปทางปากนะ แล้วก็ ไป ตัวกบเฮ้ย อันไหนอะ ไอ้ยะ ค่ะ อ๋อ เออ
นำไปย่างต่อค่ะย่างประมาณสามสิบนาทีก็จะได้ออกมาแล้วคือเมนูกบปิ้ง
โอ้ คุณดูนี่อะเขาบอกว่าทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่นะ อุ้ย ครับ
มันฟินมาก อร่อย ถึงใจทำ เล่นไป

เห็นไหมเด็กเนี่ยยังกินได้เลย
แล้วเขาทานไปเขาบอกว่ามันอร่อยมากนะ

สำนักงานเกษตรอำเภอคลองขลุงนะ
ก็เข้ามาส่งเสริมพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ด้านบรรจุภัณฑ์
เพื่อที่จะทำการจัดจำหน่ายแล้วส่งให้กับผู้บริโภคทั่วไปด้วย
เขาอย่างนี้เลยอะ ใช่นี่ไงเขาพัฒนาบรรจุภัณฑ์

และในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนี้
ถ้าใครสนใจจะลองมาชิมกบปิ้งโอ
เขาบอกว่าไปชิมกันได้ที่งานวางศิลาเลิกโบสถ์วัดวังน้ำสามัคคีนะคะ
เป็นอาหารพื้นถิ่นเลยเห็นไหมนี่

มันมีวิธีการมากมายหลายขั้นตอนนะ จริงนะคะ
แต่ออกมาแล้วก็ดูน่ารับประทานจริงเนาะ

แต่มันดูน่าทานนะไส้แค่ไส้ยังน่ากินเลย
นะคะแล้วล้างสะอาดสะอาดทำแบบนี้ถูกสุขอนามัย
ก็อร่อยเหมือนกันใช่